คุณผู้ชมผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
แล้วคนที่รู้เรื่องของกฎหมายช่วยดูข่าวนี้หน่อยนะคะ
เผื่อว่าท่านจะช่วยอะไรสองคนนี้ได้บ้าง
เหตุการณ์เกิดที่โคราชนครราชศรีมาค่ะ
สองคนหญิงกับชายเขาเป็นแฟนกัน
แล้วก็ไปทำธุระที่อำเภอศรีคิ้วเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าสายไฟมันร่วงลงมา
แล้วมันมาช็อตฝ่ายผู้หญิงไปรักษา
ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยหมดไปเกือบล้านบาทเหตุการณ์เกิดตั้งแต่กันยาจนถึงณตอนนี้ ผ่านไปแล้วสองเดือน ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแลเยียวยาคุณผู้ชมดู ก่อนนะ อันนี้ไง เออ นั่นไง ล้มลงแล้วเดี๋ยวมีสายไฟลงมานะคะพี่วินเข้าไปคว้าตัว ออกมา ค่ะเครับ นี่ คุณผู้ชมดู ผู้หญิงเสื้อดำที่อยู่มุมขวา สุดนะคะน่ะแล้ว ก็ล้มลงเห็นไหม ปุ๊บ ปุ้ม ช่วยพยุงตัว มา ตอน แรกมีเด็กนักเรียนอยู่ด้วยนะ นี่ย
โชคดีนะเฉียดเด็กไปนิดนึงนะ

ชาวบ้านแถวนั้นวิ่งหนีกัน
โอ้โหนี่ไงเนี่ยแล้วก็ช็อตอีกรอบนึงเห็นไหมนี่คือเธอเดินไม่ไหวแล้วนะคะ
กางเกงขาดวิ่นเลยเห็นไหมคะนั่นคือกางเกงยีนเลยนะ ใช่ พี่วินโอ้ต้องชื่นชมนะคะ
พี่วินสติดีมากแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยผู้หญิงก่อนเลยค่ะ
เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อที่ตลาดตำบลสี่คิ้วอำเภอสี่คิ้วจังหวัดนครราชสีมาอย่างที่บอกไป
เหตุการณ์เนี่ยเกิดสามกันยายนที่ผ่านมาคนที่เอามาโพสต์เนี่ยเป็นแฟนหนุ่มของผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่ไปประสบเหตุ
เอาทั้งคลิปแล้วก็ขึ้นข้อความแบบนี้นะคะที่เขามาโพสต์เนี่ยเขาอยากร้องขอความเป็นธรรมหนึ่งล่ะ
สองอยากสอบถามผู้รู้นักกฎหมายบอกว่าช่วยดูหน่อยได้ไหมว่าลักษณะเหตุการณ์แบบนี้
เรื่องของค่าช่วยเหลือค่าเยียวยาที่ผ่านมาเนี่ยต้องไปเอาจากใครยังไงเพราะตอนนี้เนี่ย
หมดกับเงินรักษาแฟนไปสักประมาณเกือบหนึ่งล้านบาทแล้วนะคะทีนี้ทีมข่าวค่ะตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า
หลังเกิดเหตุวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แจงสาเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บอกว่านกพิราบทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรอย่าง
รุนแรงจนสายไฟขาดปลายสายไฟตกลงมาบนพื้นจนเกิดสะเก็ดไฟไปโดนขาผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นทางการไฟฟ้าได้มีการดูแลผู้บาดเจ็บทุกอย่างเป็นอย่างดี
ทั้งเรื่องของค่ารักษาพยาบาลตลอดจนค่าใช้จ่ายระหว่างการพักรักษาตัว
เบื้องต้นตอนนี้ผู้บาดเจ็บอาการปลอดภัยแล้ว
อันนี้เป็นชุดข้อมูลจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต๓
ทีนี้เรามาดูข้อมูลจากฝั่งผู้โพสต์บ้างนะคะ
เราสอบถามไปที่คุณสุริยาวีรสุชาติอายุ สามสิบเก้า ปี

การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามจังหวัดนครราชศรีมา
ติดต่อมาไหมติดต่อมาจริง
แต่เป็นแค่เพียงการพูดคุยสอบถามเหตุการณ์

ถามว่าช่วยเหลือเรื่องของค่ารักษา

ไม่ได้มีการจ่ายเงินค่าช่วยเหลือ
แต่อย่างใดอันนี้เป็นคำยืนยันจากคุณสุริยา
ซึ่งเป็นแฟนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ครับ

ต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ซึ่งทางครอบครัวก็รอรอแล้วรอเล่ารอแล้วรออีก

ผู้จัดการคนที่รับเรื่องเนี่ยเอาย้ายแล้ว

ก็เลยมีการส่งเรื่องให้กับผู้จัดการคนใหม่เบื้องต้น

และส่งเรื่องไปยังการไฟฟ้าเขตสาม
เพื่อขอดำเนินการช่วยเหลือแต่

ล่าสุดคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามให้นะคะ
เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาจาก ต้นสังกัด
แต่อาการของแฟนปลอดภัยแล้ว
อนุญาตให้แฟนกลับบ้านได้แล้วนะคะ
แต่ต้องเดินทางกลับไปทำแผล

รวมค่าใช้จ่ายคุณผู้ชมดูนะใบเสร็จ

ครับก็หวังว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

แล้วก็ดูแลเรื่องสายไฟด้วย
คือมันเป็นปัญหาที่ค้างเติ่งในสังคมไทยมานานมาก
ฝรั่งต่างชาตินี่เขาเอาไปถ่ายลงโซเชียลกันเยอะ

คือสายไฟทำไมไม่เอาลงดินให้เรียบร้อยซะ
บางทีมันแบบขยุกขยุยอยู่อย่างนั้น